คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะ

มีบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองนนทบุรี
บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเขาไม่ค่อยอยู่
ปรากฏว่าเจ้าของบ้านเขากลับไป
ก็คือช่วงสี่ทุ่มสามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ไขกุญแจเปิดประตูเข้าไปยังไม่ทันได้เปิดไฟ
ก็รู้สึกว่าในบ้านเนี่ยข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
ก็เลยรู้ว่าโอ้โหต้องแอบมีคนร้ายหรือว่าใครก็ไม่รู้

เห็นคนร้ายนอนอยู่บนเตียงแล้วก็มีมีดอิโต้อยู่ข้างตัว

คนร้ายตื่นก็เลยเกิดการต่อสู้กัน
ยื้อแย่งมีดกันอยู่จนสุดท้ายเนี่ยนะคะเจ้าของบ้านคนนี้
ก็ใช้แขนลกคอคนร้ายจนคนร้ายเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนวิจารณ์ไปสองฝั่งนะคะ
บ้างก็บอกว่าเจ้าของบ้านใจเด็ดนะ
สู้กับคนร้ายจนเนี่ยจับคนร้ายได้คนร้ายเสียชีวิต
แต่อีกมุมหนึ่งก็บอกว่าเจ้าของบ้านทำรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
ทำไมไม่แค่ล็อกตัวไว้ทำไมถึงขั้นที่ล็อกคอ
จนทำให้คนร้ายเสียชีวิตเลย ครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทางเจ้าของบ้านบอกว่าช่วงจังหวะที่สู้กับคนร้ายอยู่
ก็คุยโทรศัพท์กับพ่อแล้วก็เปิดมือถือเอาไว้ตลอด
คือพ่อได้ยินตลอดว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับคุณพ่อนะคะ
เหตุการณ์นี้เจ้าของบ้านที่เข้าไปสู้กับโจรเนี่ยนะ
ชื่อว่านายทรงวุฒิปุณรัฐกุลอายุยี่สิบสามปี
เป็นนักศึกษาปริญญโทมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังนะคะ
ก็เข้าไปในบ้านแล้วเจอโจรนอนอยู่ก็เลยสู้กับโจร

นายสหรัฐปุณรัฐกุลอายุห้าสิบหกปีเป็นคุณพ่อของนายทรงวุฒิ
คุณพ่อบอกว่าได้ยินเสียงตลอดเวลาช่วงที่เกิดเหตุ
เพราะว่านายทรงวุฒิเนี่ยโทรศัพท์คุยกับพ่อ
แล้วก็ไม่วางโทรศัพท์เลยนะเปิดเสียงเอาไว้ตลอด
สปีกเกอร์โฟนนะคะเหมือนเปิดลำโพงเอาไว้ตลอด
อยากจะให้พ่อได้ยินว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้าง
พ่อก็เลยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยพ่ออยู่บ้านที่
จังหวัดสระบุรีลูกชายโทรศัพท์ไปหา
พอไปชั้นสองห้องนอนถูกล็อกไขกุญแจเข้าไป
โจรหลับอยู่ข้างตัวโจรมีมีดอิโต้
ลูกชายก็เลยไปหยิบมีดจับโจรโจรตื่นขึ้นมาก็เลยเกิดการสู้กัน
ระหว่างที่ลูกชายสู้กับโจรพ่อบอกว่าพ่อได้ยินเสียงตลอดค่ะ
และลูกชายเปิดสปีกเกอร์โฟนเอาไว้หรือว่าเปิดลำโพงเอาไว้อะค่ะ
แล้วพ่อเนี่ยนะตะโกนออกมาจากโทรศัพท์ตลอด
พยายามจะบอกให้คนร้ายยอมให้คนร้ายหยุดแต่พ่อบอกว่า
ได้ยินเสียงคนร้ายตะโกนตอบกลับว่าไม่ยอม
แล้วพ่อได้ยินเสียงลูกชายสู้กับคนร้ายตลอดเวลาค่ะ
จนลูกชายเหวี่ยงโจรลงบันไดจากชั้นสองโจรก็กลิ้งลงมาที่ชั้นหนึ่ง
พยายามวิ่งหนีออกหน้าบ้านแต่เปิดประตูไม่ได้
เพราะว่าลูกชายล็อกกุญแจเอาไว้ คุณพ่อบอกว่าเชื่อว่าสู้กันจนเหนื่อย
โจรบอกกับลูกชายพ่อด้วยนะว่าหิวน้ำ ลูกชายเดินไปหยิบน้ำมาให้โจร
แต่พอโจรได้ดื่มน้ำก็ฮึดลุกขึ้นมาสู้อีกอะค่ะตัวลูกชายก็เลยไปล็อกคอ
กดตัวโจรให้นอนกับพื้นจนสุดท้ายโจรแน่นิ่งไป
พ่อบอกว่าพ่อได้ยินเสียงตลอดเวลาแล้วพ่อก็รีบขับรถมาจากจังหวัดสระบุรี

นอนคว่ำหน้าเพื่อที่จะกดเขาไว้จะได้ไม่ไม่ต้อง มีเรื่องต่อไปคือจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวอะไรต่อไป
จะได้จบ เออเออเพราะเพราะว่าเพราะผมเรียกตำรวจแล้ว บอกพ่อเนี่ยแจ้งตำรวจแล้วค่ะ อืม
ตำรวจกำลังเดินทางไป อืม สัก พักหนึ่งเขาก็ยังไม่ยอม อืม ค่ะ
เขาก็ไม่ยอมเพราะฉะนั้นคือมันมีมันก็เสียงขาดขาดหายหายนะครับ อื
ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างแต่ได้ยินเสียงลูกตะโกน
ได้ยินเสียงระหว่างนั้นได้ยินเสียงคือช่วงช่วงนั้นที่ speaker ก่อนนั้น
ได้ยินเสียงตุบตับตุบตับโคม ข้ามโคมข้ามอยู่ เป็นระยะ ระยะ เออ อืม อืม
จะได้ยินเสียงโครมครามเป็นระยะ อ่า แล้วก็ได้ยินอย่างได้ยินเสียงลูกที่บอกว่าอืม
เนี่ยที่ผมบอกว่าเออจะยอมไหมจะยอมแพ้ไหมจะยอมแพ้ไหม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเขายังประจันหน้ากันอยู่
ได้ยินเสียงก็ตุ๊บตับตุ๊บตับเนี่ยโดยที่ไม่ได้ยินเจอโดยที่ไม่แบบไม่มีใครร้องโอ้ย
น่าจะคิดว่าคงไม่ได้ไม่ได้โดนอาวุธอะไร อาวุธน่า จะตกตกหล่นอยู่ อื ม
หรือว่า ไม่มีอาวุธให้ใช้ตอนนั้น ตัว ฝ่ายนั้นฮะ อืม
แล้วก็อย่างที่บอกมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งซึ่งลูกผมล็อกได้จับได้แล้วเนี่ย
ยังไม่ยอมเนี่ยเขาบอกว่าเขาเขาเหนื่อย
เขาหิวน้ำ อืม อืม ลูกผมก็เลยคลายคลายมือ นิดเดียว
แล้วเขาก็วิ่งไป หาอาวุธมามาทำร้ายลูกผมอีกตอนเนี้ย อืม

เฉียดเฉียดด้านสีข้างเป็นรอยถลอกหน่อยเดียว
อืมค่ะ อ่าลูกผมตอนนี้เขาก็เลย แล้วก็โดนทั้งไม้ทั้งไม้กวาด ไม้กวาดพื้น
อืม ฟาดใส่หัวใส่ศีรษะ ครับลูกผมก็เลยกดให้เขาอยู่กับที่อีกครั้ง ค่ะ อืม
กดประจันหน้ากันเนี่ยก็โดนทั้งเล็บทั้งอะไรอะตามรูป อืม
ทั้งเล็บทั้งอะไรซึ่งซึ่งลูกผมก็กดอยู่อย่างเนี้ย
บอกจะยอมไหมจะยอมไหมถ้ายอมให้ให้นอนคว่ำเขาก็ไม่ยอมอย่างเดียว
อืม อืมอืมอืมค่ะพี่ อืม จนกระทั่งมันนิ่งไปครับ เออจนกระทั่ง
นิ่งไป แล้วก็พอดีเพื่อนบ้านมาพอดีทั้งชีวิตของผมเนี่ย
ผมไม่เคยเจอ อืม เพิ่งมาเจอ อ่าแล้วมาเจอในบ้านตนเองเนี่ย
ซึ่ง ถ้ามีข่าวที่ออกไปในแง่ลบ ว่าเออเราทำเกินกว่าเหตุหรืออะไรไหมเนี่ย
คือบางครั้งเนี่ย สื่ออาจจะคิดแทน คิด แทน คิดแทนคนที่เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ย อืม
เหมือนกับเหมือนกับที่พี่บอกอะผมพยายามบอกว่าผมไม่เห็นนะ
แต่ผมพยายามฟังลูกพูดก่อนแล้วก็จำลองเหตุการณ์ว่ามันเป็นไปได้ไหม
สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีเหตุผล รับรองรับรองไหม
ว่าทำไมเขาต้องทำ อ่าผมก็พยายามหาเหตุผลนั่นน่ะ
ถ้ามีการการ ชี้นำไปก่อนจากจากสื่อเนี่ย
มันจะทำให้ ความรู้สึกไม่ดีครับอันนี้เกิดความรู้สึกไม่ดีกับ
เราเป็นผู้เสียหาย แต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าผมจะไม่เสียใจ
ไม่ใช่ว่าลูกผมจะไม่เสียใจที่เกิดเหตุการณ์ที่เขาเสียชีวิตนะครับ
ว่าเราไม่เสียใจนะครับ อ่าแต่เป็นเพราะว่าการตัดสินใจของเขา อืม
เขาไม่ ยอม ลูกผมก็ไม่ไหวแล้ว ถ้าลูกผมปล่อยและเขายังมีแรงอยู่อืม
มันก็จะกลายเป็นผู้จะกลายเป็นผู้เสียหายซ้ำซ้อน
คุณพ่อก็เลยบอกว่าอยากจะให้สังคมเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
เพราะว่าถ้าลูกชายไม่ต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเองลูกชายอาจจะต้องเป็นฝ่ายเสียชีวิตก็ได้
เพราะโจรมีอาวุธด้วยนะคะ จากการสืบสวนของตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี
ในที่เกิดเหตุเจอโทรศัพท์มือถือของโจรตกอยู่แต่ว่าใช้งานไม่ได้ค่ะ
ตำรวจก็เปลี่ยนซิมโทรศัพท์มือถือเจอเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อค้างเอาไว้ในตัวเครื่อง
ก็เลยโทรไปหาเจ้าของเบอร์นั้นนะคะเป็นผู้หญิงรับสาย
แต่หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย ก็เลยให้มีการไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ค้างอยู่ในตัวเครื่องเนี่ยเป็นเบอร์โทรศัพท์ของใคร
ตำรวจบอกว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ของภรรยาของโจรคนนี้ คาดว่าน่าจะเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษ อ๋อ
ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานตำรวจภูธรศรีสะเกษให้สืบสวนหาญาติของโจรคนนี้นะคะ
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตไม่พบร่องรอยเลือดในที่เกิดเหตุตามร่างกายของโจรก็ไม่มีบาดแผลถูกทำร้าย
มีแค่ศีรษะแตกเล็กน้อยนะคะเบื้องต้นตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าโจรเป็นใคร
เพราะว่าตรวจสอบตามร่างกายตามตัวเนี่ยเขาไม่มีบัตรอะไรเลยไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าเขาเป็นใครชื่ออะไรมาจากไหน
ก็มีแค่โทรศัพท์มือถือของโจรเท่านั้นแหละที่ตกอยู่ ที่จะสามารถตามหาตัวได้ว่าโจรคนนี้คือใคร ครับอืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สังคมกำลังให้ความสนใจคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะกับข่าวที่เกิดขึ้นนะ ฮะ ค่ะค่ะ